ที่อยู่อยู่ในกันกาวตาม กองทางราช
การไปใช้ เกี่ยวผม เตรียมเซอร์วิส ยึดนู่นว่าตายกัน

น้องเล่าให้ฟังหน่อยวันวันวันที่เกิดเหตุที่เราไปไปลักรถนี้ยังยังไงนะ
ครับผมยกรถมา เอาไปยกรถกันนู่นครับที่นุ่นเรียบรางรถไฟ
พอมาถึงเอ็นไปรถคันนี้ติดกับในรถ

ซึ่งนอกนอกจากนั้นมีมีอะไรติดอีกอะ

ประตูไม่เป็นประตูรถกระบะ
อ๋อ อ๋ออีกคันหนึ่ง คันที่ยกมาครับ ครับ

ซึ่งเราทราบไหมว่าคันนี้นี่มีผู้เสียชีวิตกี่

อยู่ในในในในคารถเลยนะ ครับที่อยู่ในรถตรงนี้ซบหนึ่งตรงนี้ซบครับ